จากความแค้นแล้วก็อารมณ์ร้อนด้วยนะคะ
จากปัญหาที่มีเรื่องการเบิ้ลรถใส่กัน
ก็เก็บความไม่พอใจและแค้นมาเรื่อยค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านตัวเอง
เอาปืนยิงเสียชีวิตเลยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้านี้นะคะ
ได้รับแจ้งบอกมีคนถูกยิงเสียชีวิตริมถนนเพชรเกษมนะคะฝั่งขาล่องใต้
ตรงข้ามจุดตรวจสามแยกท่าสารา
ในที่เกิดเหตุพบศพนายนาธีหรือว่านายนัทเขตน้อย
ถูกยิงด้วยปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรที่หน้าอกท้องและสีข้างขวา
คนยิงก็คือนายอนุสรหรือนายน็อตกองเงิน
เป็นเจ้าของร้านตัดผมอยู่ตรงข้ามกับที่เกิดเหตุตรงนี้

หลังก่อเหตุนายอนุสรขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้นางสาวจันเพลแฟนสาวของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่าในนัทเคยมีปากเสียงกัน

แล้ววันนั้นเนี่ยเธอขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งในนัท
เพื่อไปเอามอเตอร์ไซค์อีกคันนึงนะคะ

เขาขับขี่ผ่านหน้าร้านตัดผม

ก็เบิ้ลเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ใส่กัน
แต่เธอกับแฟนก็ไม่ได้สนใจอะไร

ก็ผ่านหน้าร้านตัดผมของนายอนุสร

บอกติดไฟแดงอยู่ก็ขี่คนละคันแล้วนะครับ
ปรากฏว่าได้ยินเสียงปืนดังสามนัด
หันมาปรากฏว่าแฟนถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
คนก่อเหตุถือปืนแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์

เนี่ยคนยิงเขาเบิ้ลรถใส่
แล้วนี่ก็ขี่กลับมาก็ไม่รู้ว่ามีอะไรกัน
แต่ว่าช่วงที่นี่ขี่ตามมา

แล้วก็เห็นแฟนนอนซุดอยู่
แล้วคนที่ยิงก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ถือปืนหายไปเลย
แฟนเคยเล่าให้ฟังไหมว่ามีเรื่องอะไรกันมาก่อน

มีเรื่องเบิ้ลรถกันอะไรกัน

นานแล้วหลายเดือนแล้ว อ๋อ

ค่ะเนี่ยค่ะก็ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ

สามารถที่จะไปติดตามตัวคนก่อเหตุที่บ้านนะ

เปลี่ยนไปใช้รถกระบะแล้วก็หลบหนีค่ะ
และรายงานล่าสุดก็คือจับตัวได้แล้วนะคะ
ตอนนี้เอาตัวไปชี้จุดที่ทิ้งอาวุธปืน